เป็นเรื่องของการจอดรถในพื้นที่ที่คนอยู่กันเยอะอะค่ะ
คือมีผู้ชายคนนึงเขาจอดรถเพื่อจะลงไปไหว้พระพิคเนตครับ
ปรากฏว่าเจ้าถิ่นมาบอกว่าจอดไม่ได้นะตรงนี้จอดไม่ได้
แต่คนที่มาว่าจะจอดเอง อ้าว
มันก็เลยมีปัญหากันเอาเดี๋ยวลองไปดูค่ะ
ผมต้องรอผมต้องกลับบ้าน
พื้นที่สาธารณะ ก็ถ้าพี่บอกว่าผมจอดไม่ได้ แล้วพี่จอดได้เหรอครับ ใช่ใช่เขียนห้ามจอดด้วยเหมือนกัน

ทำไมอะ ดีแค่ไหนคุย
เออ แล้วนี้คือพี่

ก็โดนเขียนด่า

ไง นี่คือคลิปที่ผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่งโพสต์เอาไว้นะคะว่าไปไหว้พระพิ
เจ้าถิ่นคล้ายกับเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของไหว้อะค่ะ
เขียนกระจกรถด่าด้วยคำหยาบคาย

ขู่จะปล่อยลมยางบอกตรงนี้ห้ามจอด
แต่คนด่าจะจอดเอง

พฤศจิกายนแยกห้วยขวางถนนประชาสงเคราะห์นะคะ
ด้านข้างเทวาลัยพระพิคเนธค่ะ
วันนี้เราเลยส่งคุณบอมอภิวัตนักข่าว
เราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ

จุดเกิดเหตุเขาห้ามจอดค่ะ

คุณบอมจ้องแล้วจ้องอีกมันยังมีอยู่หรือเปล่า

จริงแล้วมันขาวแดงนะคะตรงนี้
อายุยี่สิบเจ็ดปีที่เป็นเจ้าของคลิปค่ะ

ก็ไปไหว้พระพิคเนตที่ห้วยขวาง
ด้วยความที่ไม่ใช่คนในพื้นที่แต่เห็นตรงนั้นน่ะรถแท็กซี่เขาจอดกัน
ก็เลยไปจอดด้วย แล้วก็มีผู้ชายผู้หญิงที่อยู่ในคลิปอะนะคะ
มาบอกว่าจอดไม่ได้เพราะเขาจะจอดขนของขึ้นรถ
ตัวนายวรรณชัยบอกว่าอ้าว ผมก็จะจอดแป๊บเดียวเหมือนกัน
ไปไหว้พระพิคเนตต่างฝ่ายต่างก็บอกว่าจะจอดแป๊บเดียวอะค่ะ
ต่างฝ่ายต่างก็บอกว่าอ้าวถ้าผมจอดไม่ได้แล้วพี่จะจอดได้ยังไง
หรืออะไรแบบเนี้ยทีเนี้ยค่ะตัวคุณวรรณชัยบอกว่า
พอไหว้พระพิคเนตเสร็จกลับมาเห็นเลยว่าผู้ชายคู่กรณีที่อยู่ในคลิปอะ
เขียนที่หน้ารถเขาเป็นคำหยาบเขาก็เลยเดินไปถาม
สุดท้ายมันก็เลยมีวิวาทะอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นภาพในคลิป
ก็เป็นช่วงเช้ามืดเห็นคันอื่นจอดก็เลยจอดตาม
แล้วคงจะไม่เห็นว่าเป็นขาวแดง ส่วนข้อความที่เขาเขียนที่กระจกรถอะ
มันหยาบจริงแต่เอาเถอะคุณวรรณชัยบอกว่า
ก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรเพราะผมเองก็ผิดแหละ
ที่พยายามไป จอด ในที่ที่ เขาห้ามจอดโดยโดยโดยที่เราไม่ทราบไม่ใช่คนในพื้น
อาจจะอาจจะด้วยความผิดของเราเองส่วนหนึ่งความมักง่ายของเราด้วย
เพราะว่าผมโดยส่วนหนึ่งผมไม่ทราบ
เพราะว่าผมไม่ได้ไปเส้นนั้นบ่อยคือไม่ใช่คนในพื้นที่
พอเราเห็นแท็กซี่จอดเราก็คิดว่าจอดได้

ก็ไม่ได้มองเส้นอะไรแต่ด้วยความมักง่ายของเราเอง

เห็นแท็กซี่จอดก็เลยจอดตามเขาก็แบบประมาณแบบว่า
มันจอดไม่ได้นะคุณรู้ไหมว่าตรงนี้มันจอดไม่ได้
มันผิดกฎหมายมันมีกล้องนะเราแบบว่า
ผมผมก็เลยถามไปผมก็สงสัยอะใช่ไหมว่า
แล้วถ้าผมจอดไม่ได้ทำไมพี่จอดได้ล่ะ
เขาก็เขาก็พูดมาว่าก็พี่จอดแป๊บนึงไง
ผมก็เลยก็เลยงงครับ อ่าทีนี้ล่าสุดนะคะ
ตำรวจสนห้วยขวางเชิญทั้งสองฝ่ายเลยไปคุยกัน
ทั้งคุณวรรณชัยและคู่กรณีคู่กรณีชื่อว่า
นายธวัชชัยนะคะคือเบื้องต้นน่ะตำรวจให้มาคุยกันแหละ
ไกล่เกลี่ยมาขอโทษขอโพยกันซึ่งทั้งสองฝ่ายก็ไม่ติดใจ
เอาความอะไรกันก็เลยทำบันทึกประจำวันเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐาน
ตัวนายธวัชชัยอายุสามสิบห้าปีที่เป็นคู่กรณีนะคะ
ก็บอกว่าตอนแรกเดินไปขอแล้วว่าให้นายวณชัย
ขยับรถหน่อยได้ไหมเพราะว่าจะขนของขึ้นรถ
แต่นายวรรณชัยไม่ขยับให้เลยจอดแล้วก็เดินไปไหว้พระพิคเนธ
ก็เลยโมโหไปเขียนข้อความไว้ที่หน้ารถจริงแล้วก็ทะเลาะกันจริง
ผมเป็นเจ้าถิ่น ไม่ใช่พ่อค้าเจ้าถิ่น
แต่ว่าตอนนั้นมันโมโหจริงจริงล่าสุดก็ขอโทษแล้วเนี่ย
ไม่ติดใจเอาความอะไรกันแล้วขอจบเรื่องราวทั้งหมด
ส่วนคลิปที่ถูกโพสต์ในโลกโซเชียล
อาจจะต้องปรึกษากับทนายความก่อน
เพราะพอตัวคุณวรรณชัยโพสต์
คนมาคอมเมนต์แล้วคนคอมเมนต์ด่าคุณธวัชชัย
หมายถึงคนที่ไปคอมเมนต์ด่าเขาเสียหายหาย

เพราะบางทีด่าถึงบุพการีอะไรอย่างนี้เลย
แต่สุดท้ายนะคุณผู้ชมทะเลาะกันแทบตายนะ โดนปรับทั้งคู่เพราะว่าก็ไปจอดรถในที่ห้ามจอดทั้งคู่ไงตำรวจเปรียบเทียบปรับทั้งคู่ค่ะตามความผิดของพรบจราจรเรื่องการจอดรถในที่ห้ามจอดนะคะก็จ่ายค่าปรับกันไปคนละห้าร้อยคือโดนทั้งคู่เลย ครับ
เหตุการณ์ของพี่มิ้วนี่คือห้ามจอดนะมันมีจุดบอกอยู่เอาไว้ว่าห้ามจอดแต่ค่ะ